แล้วก็โอ้โหลดน้ำหนักได้อย่างดีเลยนะคะ
นี่เดี๋ยวพาไปดูนะคะการต่อยมวยยังไง

คนแรกคนนี้เลยนะคะพระเอกสายเซอร์ค่ะ
คุณเป้อารักษ์ค่ะนี่ถอด

ซึ่งถือว่านุ่มเป้เนี่ยเป็นนุ่มฮอตอีกคนเลยนะคะ

แล้วเขาก็ชอบการต่อยมวยมากนะคะ
การต่อยมวยเนี่ยเวลาอยู่บ้านเนี่ย
มันได้ฝึกซ้อมฝึกสมาธิด้วยนะคะ
ผอมลีนเลยคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
คนที่ต่อยมวยนี่คือกล้ามมันจะเป็นแบบลี

ครบเครื่องจริงค่ะมีทั้งเป้าหลอกนะคะ
กระสอบทรายเรียกว่าถ้าซ้อมหนักเนี่ย
เทิร์นโปรเป็นนักมวยอาชีพได้เลยล่ะค่ะ

นั่นแหละนะคะมาดูอีกคนนึงดีกว่าค่ะ

พระเอกละครดังของค่ายย่านอโศกนั่นเองนะจ๊ะ
ตูมตามเป็นนุ่มที่เป็นนักดนตรีนะคะ
มีดนตรีในหัวใจตลอดเวลา
ตอนต่อยมวยตัวเองก็เช่นกันค่ะจะให้ออกมาเรียบไม่ได้จ้ะ
เดี๋ยวเสียชื่อคนดนตรีซะหมดนะคะก็เลยนี่
ขอเปิดเพลงแบบโจโจมวนมวนฟ้อนไม้ฟ้อนมือโยกเอวโยกไหล่ไปด้วยจ้ะ
เดี๋ยวไปดูลีลากันเลยนะคะคุณผู้ชม
นี่เต็มตาเป็นยังไงล่ะโอ้โหสุดยอดไปเลยจ้า
ดูจากลีลาของหนุ่มตูมตามแล้วเนี่ยต่อการต่อยมวยเป็นรอง
แต่ขอให้มีทำนองในหัวใจไปก่อนนะคะเนี่ยโอ้โหบอกเลย
มาดูกันต่อปิดท้ายไทยดีกว่าไทม์ไทยดีกว่านะคะ
ปิดท้ายคนนี้ละกันทาไทยหวานใจของสาวโฟสกลรัฐค่ะ
คนนี้บอกเลยว่าเขาเนี่ยรักการต่อยมวยมากเลย
เป็นนัมเบอร์วันของชีวิตเลยนะคะถึงขั้น ทำแบรนด์อุปกรณ์ ต่อย มวยเป็นของ ตัวเองด้วยนะจ๊ะ เดิน พฤษภาเรา ลงไปตามบ้าน
และขึ้น ชื่อนะ คะมือหนึ่งเลยเรื่อง การต่อย มวยแล้วเนี่ย ก็ไม่ ทำให้แฟนๆ ผิดหวัง ค่ะ มหนึ่งนะ คะ แล้ว ก็สภาพใบหน้าแล้วก็ดั้ง จมูกเนี่ยบวม
จะให้ชกเป้าธรรมดาธรรมดามันก็ไม่ใช่เรื่อง
ขอปิดตาต่อยมวยไปเลยจ้าเดี๋ยวเราให้ชม skill ขั้นเทพกันค่ะไปค่ะ
โอ้นะคะสุดยอดจริงๆนะคะ หลับตาต่อย ถ้าต่อยโดนโฟนะดิฉันว่างานเข้าเลย เป็นยังไงล่ะแต่ละคน นะ
เออไม่ใช่ต้องระวังนะไทม์ไทยนะดิฉันดูคลิปแล้วโอ้ถ้าต่อยโฟนัสลองเป็นเรื่องใหญ่เลยล่ะจ้านะคะ